เพื่อไทยก้าวไกลเสรีรวมไทย ไม่มีปัญหา

ก็ไม่มีปัญหานะครับ
ไม่มีข้อแม้ ครับไม่มีผมจะมีข้อแม้อันเดียวก็คือ
ไม่เอาคุณประยุทธ์ เพราะคุณประยุทธ์เป็นหัวหน้าเผด็จการ
นะครับภูมิใจไทยประชาธิปัตย์อะไรมันก็เพียงแต่ว่า อยู่อยู่กับใครก็ได้
ใครจะมาชวนก็ได้ ยกเว้นรวมไทยสร้างชาติอย่างเงี้ยเหรอ ครับ ใช่ครับ
ถ้าว่ากันตรงก็คืออย่างนี้เลยครับพลังประชารัฐก็คือ
พลังประชารัฐอย่างนี้ก็ได้นะฮะเพียงแต่ว่าผมพูดในความเป็นจริง
ก่อนครับในความจริงในขณะนี้เวลานี้ผมเชื่อว่านะอ่า
เพื่อไทยเขาจะแลนด์สไลด์ขึ้นมาเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลได้ อ่า
หรือไม่ผมไม่รู้นะครับถ้าเผื่อเขาไม่เอาพลังประชารัฐ
ผมก็อยู่กับเพื่อไทยอยู่แล้วถูกไหม นะก็ผมก็ไม่ได้ไปเอาคุณประวิตร อืม
ใช่ไหมแต่ถ้าเพื่อไทยเขาบอกว่าเขาจับขั้วกับคุณประวิตร อืม
พลังประชารัฐแล้วผมบอก อ่างั้นผมไม่เอาหรอก
แล้วผมก็ต้องมาอยู่กับประยุทธ์ดิ เป็นฝ่ายค้านด้วยกัน เออ
มันอยู่กันได้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะ ผมว่าก็อยู่ต้องอยู่ฝ่ายนี้ก่อน

คุณเกษียณไปนานแล้ว คุณไม่มีกำลังพล คุณไม่มีอาวุธที่จะมายึดอำนาจหรอก
คนยึดอำนาจคือคุณประยุทธ์ใช่ไหมนะคุณประยุทธ์ยึดอำนาจเสร็จ
ถึงไปเชิญคุณประวิตรนะคุณอนุพงศ์มาร่วมด้วยอืม
พี่มาช่วยผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ก็ยอมเสียสละมาช่วย
เอาเป็นรองก็เป็นรองนะอะไรต่างเองนะเด็กกว่าจะเป็นนายกก็เป็นไป
เพราะพี่มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับเหมือนพี่สนทิยิ้มราชเมื่อปีสี่เก้า
ก็ไปเชิญท่านสุริยุทธ์จุลานนท์มาเป็นนายกรัฐมนตรีถูกไหมแต่นี่ต่างกันที่คุณ อ่า
คุณประยุทธ์ยึดอำนาจเองกูไม่ให้ใครเป็นกูเป็นเองใช่ไหมฮะ
ในลักษณะนี้นะครับแล้วลองไปดูตอนแถลงยึดอำนาจเสร็จแถลงถูกไหมฮะ
ครับ อ่านี่ประยุทธ์นั่งนี่ อันนี้ ประหลัดกระทรวง ผู้จัดการฐานอ่า
ผู้บัญชาการเหล่าทัพต่าง สูงสุดใช่ไหมอ่า
ประยุทธ์บกเอ้ยเรืออากาศตำรวจ ถามว่าที่คุณประยุทธ์ยึดอำนาจเนี่ยนะ
ปลัดกระทรวงเขารู้ด้วยไหม นะผู้บัญชาการสูงสุดรู้ไหม
ผู้จัดการตำรวจรู้ไหมไม่รู้เพียงแต่ว่าพวกนี้มันเป็นหน่วยกำลัง
ถึงยึดอำนาจเสร็จต้องเรียกเข้ามา เป็นผู้ เพราะฉะนั้นก็เลย
เพราะฉะนั้นก็คือมองว่าบิ๊กป้อมไม่ได้เกี่ยวตรงนั้น
ครับนะ อ่า ใช่ใช่ ก็เลยไม่ติดขัด เรื่องจะร่วมงานด้วย
แต่บิ๊กตู่ไม่ไม่เอาเลยไม่เอาก็คนยึดอำนาจไง
ก็ไม่ดูเหรอฮะในในสภาจังภาพนี้ยังมีตลอดเวลาเนี่ย
คุณประวิตรก็บอกนู่นคุณยึดอำนาจอยู่นู่นไม่ใช่ผม
คุณประยุทธ์ก็เฮโบกไม้โบกมือในสภาเนี่ย
ไม่อายฟ้าอายดินเลยนะครับว่านั่นมันกระบด
โทษประหารชีวิตนะถ้าไม่มีการอภัยโทษนะ
ก็ต้องจับไปยิงเป้าหมดแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นยืนยันว่ายังไงเสรีรวมไทย
กับรวมไทยสร้างชาติกับพลเอกประยุทธ์
ไม่สามารถร่วมงานกันได้ ครับ
ยังยืนยันเช่นนั้นนะครับ

แต่ว่าเราไม่ใช่ว่าจะเป็นแกนแกนที่จะเอานู่นเอานี่อะไรนะ

นะพิสูจน์ได้จาก การเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะถึงแม้เราจะได้น้อยนะแต่เรายืนหยัดอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยอยู่ในความถูกต้องมาตลอด อ่าครับ
เจ็ดสิบสี่แล้วจะเจ็ดสิบห้าแล้วถูกไหมฮะจะตายวันไหนก็ไม่รู้

เพราะฉะนั้นขอทำใช้เวลาช่วงสุดท้ายของชีวิต
ทำให้พี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดให้ได้นะครับ
นะขอให้ไว้ใจผมนะ
กับพรรคเสรีรวมไทยทั้งหมดนะ
ทำเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะ

เดี๋ยวโอกาสหน้าผมเชิญมาคุยใหม่
นี่เพิ่งได้ยินนะเนี่ยแม่เขาเคยให้ถึงสามร้อยล้านยังไม่เอาเลย

ตายแล้วเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าเชิญมานะฮะวันนี้ขอบคุณครับ

สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็น
ต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง